ทนายเดชาเคยพูดเอาไว้บอกว่าถ้าจะเชิญคุณแม่ออกจากบ้านมาเนี่ย
ต้องเชิญในฐานะนางเอก วันนี้ทนายเดชาพาคุณแม่ออกจากบ้านนะฮะ
ไปพบกับพนักงานสอบสวนตอนแรกว่าจะไปเดิมเนินคดี
จะไปดำเนินคดีกับคนที่สร้างความเสียหายให้กับคุณแตงโมนะครับ
หนึ่งในนั้นคาดว่าเป็นอดีตคนมีสีนะครับ
นี่ครับทนายเดชากิติวิทยานันต์ไปกับคุณแม่พะนิดานะครับ
บอกตอนแรกบอกจะไปดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่หมินประมาทคุณแตงโม
ด้วยการโฆษณามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบแปด และ
ทนายเดชาบอกว่าวันนี้ถือเป็นการมาให้ข้อมูลฮะมาให้
ข้อมูลเท่านั้นกับพนักงานสอบสวนว่ามีใครบ้างที่ไปพูดออกข่าวให้คุณแม่
ไม่สบายใจเนี่ยแล้วกระทบรูปคดี ซึ่งอาจจะ ส่งผลให้คุณแตงโม ตายฟรี ก็ได้ก็วันนี้ก็คือมีความคืบหน้าคือมีผล การ
ก็ส่งข้อมูลให้ตำรวจตรวจสอบดูว่าเข้าข่ายความผิดเพื่อดำเนินคดีหรือไม่
โดยคนกลุ่มนี้มีประมาณสิบคนที่เป็นขาประจำนะฮะ
ที่มาออกข่าวทางทีวีไลฟ์ผ่านโซเชียลมีเดีย
เรียกร้องให้สื่อมวลชนด้วยอย่าไปให้ฆ่าคนในพวกนี้มัน

ส่วนกรณีที่สสเต้มงคลกิจให้ข้อมูลบอกว่า
มีคนที่เกี่ยวข้องกับคดีคุณแตงโมแปดคน
และคุณแตงโมไม่ได้เสียชีวิตในน้ำนั้น
ทนายเดชาบอกว่าไม่ได้คุยกับสสเต้มานานแล้วนะ
เพราะคิดว่านะฮะเดี๋ยวสังคมจะเสียหายไปมากกว่านี้ครับ
ไม่คุยแล้วนะเพราะว่ามันมันไปกันใหญ่แล้วไง นะถึงขนาดเช่าโรงแรมแถลงข่าวแล้ว นะมันมันมันหนักนะเช่าโรงแรมแถลงข่าว

หรือตกน้ำตายเนี่ยศาลก็ยกฟ้อง
เพราะฉะนั้นแตงโมก็ตายฟรี
ผมว่ามันใกล้เลือกตั้งแล้วนะมันใกล้ยุบสภาแล้วนะ
แล้วพรรคเขาก็มีเขาอยู่คนเดียวคิดดูเลย มันก็ต้องแบบยังไง
มันต้องให้เป็นที่ประชาชนได้รู้จักเขามีผลงานยังไง
ถ้าเขาจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้แตงโมเนี่ยเขาก็ต้องเอาหลักฐานมาให้ท่านรองอุดร
ให้ภูมิกับนะเอาเอาไปเปิดเผยตามออกทีวีหรือทางเฟซบุ๊คหรือเช่าโรงแรมแถลงข่าวเนี่ย
มันจะเกิดประโยชน์ต่อการค้นหาความจริงอย่างไรนะ
คุณผู้ชมนะครับเม้นต์มาบอกว่าอดีตคนมีสีใครนะคิดซิคิดซิคิดซิ

จะฟ้องคนน่ะคนที่ออกมาพูดเรื่องเบอร์สวยอะฮะคนที่พูดเรื่องเด็กเอ็นน่ะ นะฮะ มีใครบ้างก็พูดผมไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ นายสันท นะ ที่ยืนอยู่ข้างหลัง ต้องมาพบพนักงานสอบสวนไง ไม่สบายใจแค่นั้นเอง ส่วนพนักงานสอบสวนเขาก็ต้องไปพิจารณา ดู
ตะโกนขึ้นมาเลยสวนตอนแถลงข่าวเข้าไปเลย
ทนายเดชาพูดชื่อออกมาเลยเอาดูบรรยากาศตอนนี้หน่อย ทำลายชื่อเสียงแตงโม ผมกับพี่ต่อก็รู้จักกันดีนะไม่มีอะไรนะที่ที่ออกข่าวบ่อยๆไม่ใช่พี่ผมไม่มีไม่ไม่เกี่ยวพี่ ไม่มีไม่มีไม่มีครับ ก็แจ้งใครเพิ่มแต่บอก
เป็นหน้าที่ของตำรวจครับเพราะคนหลายคนเข้าใจว่าผมเนี่ยมาแจ้งข้อกล่าวหาไม่ใช่นะผมเนี่ยมาให้การมันมีอะไรบ้างที่เราคิดว่าคุณแม่เสียหายก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพนักงานสอบสวนเดี๋ยวเขาแจ้งเอง
รับรองไม่ผิดหวังหรอกครับก็คนที่ท่านท่านหมายตาไว้เนี่ย
ที่ท่านไปทำข่าวบ่อยๆส่วนใหญ่จะพวกนั้นน่ะนะ
ไม่รู้วันนี้จะจุ๊กกรูได้หรือเปล่านะฮะทนายเดชา
หลังแถลงข่าวนายสันทนาเดินเข้าไปพูดคุยกับรองผู้บัญชาการ

ท่านบอกว่าต้องการที่จะคุยกับคุณแม่คุณแตงโม
ถึงสาเหตุที่ไม่พอใจสิ่งที่นะฮะเขาพูด

ซึ่งนายสันทนะนั่งเฝ้ารออยู่ที่ด้านล่างของโรงพัก

แต่คุณแม่ของคุณแตงโมไม่ยอมที่จะลงมาคุยด้วยครับ
ซึ่งขณะนี้นะจนถึงขณะนี้นะ

เพราะว่าเมื่อคืนนี้โอ้โหทนายเดชาพูดไว้
จะไปแจ้งความหมินประมาท
อดีตคนมีสีที่พูดเรื่องเบอร์สวย
ที่พูดเรื่องเด็กเอ็นนั่นแหละคนนั้นแหละไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าใคร อะส่วนเรื่องความคืบหน้าคดีของคุณแตงโม

ตอนนี้ใกล้จะเสร็จเต็มที เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณผู้ชม
เมษายนนะคะที่จะมีการแถลงปิดคดี
และตำรวจบอกว่าจะมีการชี้แจงทุกประเด็น
กราฟิกอธิบายให้ดูทีละหัวข้อเลยค่ะ
เรียนเชื่อว่าตอนนี้หลายคนก็อยากจะให้ถึงวันที่ สิบ
แล้วอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงกันแน่
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งพลตำรวจ ตรีอุดรยอมเจริญค่ะ ผมเชื่อว่า มันอยู่ที่จุดที่คุณมอง ผมเชื่อว่า
บอกว่าวันนี้เชิญนางพนิดาแล้วก็ทนายเดชา

แล้วเรียกนางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือกระติก
แจ้งข้อกล่าวหาทำลายหลักฐานและสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
หลังจากพบว่ามีหลักฐานเพิ่มเติมที่สามารถแจ้งข้อหาได้
ซึ่งก่อนหน้านี้พยานหลักฐานยังไม่ชัดเจน
พอได้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
ก็เลยเรียกมาสอบสวนส่วนจะเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์หรือเปล่า
ไม่ขอเปิดเผยนะคะเพราะว่าโทรศัพท์เป็นหลักฐาน
ที่ตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ได้อยู่แล้ว
ขณะที่คดีอย่างที่บอกค่ะคืบหน้าไปร้อยละเก้าสิบละ
อยู่ในขั้นตอนรวบรวมสรุปจบหลังสงการนะคะ
เมื่อสำนวนสมบูรณ์จะส่งให้พนักงานอายการ
วันที่ สิบแปด เมษายนจะแถลงสรุปคดี
แล้วจะทำกราฟิกชี้แจงรายละเอียด
ประเด็นที่เป็นข้อที่สังคมสงสัย
จะมีคำตอบให้ทุกประเด็น
ที่ไม่กระทบกับข้อเท็จจริงในสำนวนคดี

เนี่ยตำรวจบอกแบบนี้นะคะณวันนี้นะคะ

ได้ให้ฝ่ายกองคดีรวบรวมข้อมูลบุคคล
ที่นำข้อมูลเท็จบิดเบือน
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับคดีเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
สร้างความเสียหายต่อรูปคดีแล้วทำให้สังคมเกิดความสับสน
ตำรวจบอกว่าอันนี้จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็บอกว่าเป็นบุคคลที่ปรากฏตามสื่อโซเชียลและสื่อโทรทัศน์ค่ะ
ที่ผ่านมาตำรวจไม่อยากดำเนินการ
แต่ว่ามีพฤติกรรมทำให้เกิดความสับสนเกินเลย
สังคมเข้าใจผิดและครอบครัวผู้เสียชีวิตเสียหาย
ก็ฝากถึงคนที่ไม่รู้จริงขอให้หยุดพฤติกรรม
ส่วนจะดำเนินคดีกี่รายยังไม่สามารถระบุได้ค่ะ
แต่เชื่อว่าบุคคลเหล่านี้รู้ตัวค่ะ ที่ทนายเดชาคุณแม่มา
น่าจะเป็น ปากสุดท้ายนะครับปากสุดท้ายที่ที่จะสามารถเพิ่มเติมและความสมบูรณ์ของคดีเนี่ยค่อนข้างจะแบบ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่ตั้งใจไว้ก็คือเนี่ยคือสงกรานต์เนี่ยนะครับว่า หลังสงกรานต์เนี่ยระหว่างนี้ก็เราก็ทำงานอยู่เราสามารถ
ส่งสำนวนให้อายการได้ครับอะไรบางเรื่องที่ทำให้ เสียหายนะครับ

หรือแม้กระทั่งบุคคลที่นำข้อความที่มันเป็นเท็จเนี่ยนะครับ

และทำให้ประชาชนเชื่อนะครับ

หรือว่าเจตนาที่ไม่ดีนะครับ
ซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าสื่อก็สื่อสื่อก็ทราบสังคมก็ทราบนะครับ
ผมเชื่อว่ามันอยู่ในจุดที่เกินงามแล้วเนี่ย
ผมเชื่อว่าทางกองคดีนะครับ
ได้สรุปแล้วครับว่าหลังจากนี้จะดำเนินการ
เมษายน นะ คะเดี๋ยว รอฟัง การแถลง ปิดคดี กัน กองคดี ในกฎหมายของกองกองบัญชาการตำรวจภาคหนึ่ง
แล้วก็มีประเด็นนี้ด้วยที่คนก็สนใจแล้วอยากจะได้คำตอบ
เรื่องที่คุณนิติธรรมล้ำเหลือ

ทนายตั้มออกมาให้ข้อมูลว่าทั้งสองท่าน
ให้ทนายตั้มพูดให้การว่าปอกับโรเบิร์ตไม่มีพิรุธนะคะ
เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าได้ส่งเรื่องให้รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
รับผิดชอบงานเจรตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มีการร้องเรียนเข้ามาแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็รอฟังคำตอบของเรื่องนี้ด้วยนะคะ